ส่วนเรื่องของภัยแรงต้องพูดกันหน่อยเพราะว่าแววมาว่าปีนี้น่าจะน้ำน้อย
สัญญาณมาแล้วค่ะที่พยาวคุณผู้ชมประสบปัญหาภัยแรงหนักชาวบ้านก็เลยไปเจอ
เจออะไรมันผุดขึ้นมากลางกว้านพยาวเป็นวัตถุโบราณอายุกว่าห้าร้อยปีเลยค่ะ
เห็นเป็นพื้นดินแบบนี้โผล่เป็นเวิ้งกว้างไปทั่ว
ชาวบ้านลงไปเดินเดินแล้วไปเห็น วัตถุโบราณ อะไร โอ้นี่ไง

หลายอย่างเลยนะคะว่ากันว่านี่มันเป็นวัตถุโบราณที่อยู่ในซากวัดเก่าแก่อายุกว่าห้าร้อยปี

ชาวบ้านและเซียนพระก็เลยมางั้นมาหาดูกันหน่อย
เรียกว่าไหนมันแห้งแล้วใช่ไหมมันเป็นวิกฤตใช่ไหมเดี๋ยวเราจะพลิกให้เป็นโอกาสซะเลย
ก็เลยเดินมาหาวัตถุมงคลต่างตามลานดินนี่แหละค่ะเจออะไรบ้าง
วัตถุมงคลพระเก่าเครื่องรางของขลังแก้วแหวนเงินทองรวมถึงสิ่งของมีค่าโบราณกระจัดกระจายอยู่ตามพื้นดิน

เอออะไรแบบนั้นน่ะ หาปงหาปลาเปล่า เออ

แต่เนี่ยกวานพยาวดินแดนเมืองโบราณ
เอาขึ้นมาเนี่ยเอาจริงก็ดูไม่ออกมันคืออะไร
ถ้าคนที่เขามีความรู้มีความชำนาญถึงจะพอเดาออกอยู่นะ
เซียนพระเขาบอกไงว่านี่เป็นพวกวัตถุโบราณต่างเครื่องราง

อย่างคุณสิริชัยคล้ายแจ้งอายุ ห้าสิบ ปี บอกว่าหลังจากที่กวานพะเยาน้ำแห้งมานานหลายเดือนเนี่ยมันเริ่มเห็นดินโผล่ขึ้นมาแบบนี้ ก็เลยอ้า
เดินออกกำลังกายชมวิวอีกแบบนึงซะหน่อยเดินไปเดินมาเอ๊ะอะไร
อะไรมันอยู่ที่พื้นมองดูแล้วคล้ายกับวัตถุโบราณและเครื่องรางของขลัง

ว่านี่มันเป็นวัตถุโบราณจริงไหมนะคะยุคไหนสมัยไหนถ้าเก็บไป
มันจะดีหรือเปล่ามันจะถือว่าเป็นการครอบครองสมบัติสาธารณะไหมหรือมันจะมีอันตรายอาถรรพ์อะไรหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ ถ้าถ้าเป็นผมมองผมว่าหินอะใช่ไหมล่ะเราไม่
ว่ามันคืออะไรก้อนหินน่ะนั่นแหละก็คงอาจจะต้องไปตรวจสอบกันอีกทีนึง
และถ้าหากว่าเป็นสมบัติสาธารณะสมบัติชาติจริงก็คิดว่า

ใดก็ตามก็เล่าสู่กันฟังก่อนว่าตอนนี้ภาวะภัยแรงมันมาแล้ว
แล้วก็ทำให้เราได้เจอวัตถุอะไรต่าง
เพื่อที่จะสะท้อนถึงประวัติศาสตร์ต่อไปด้วย
น่ากลัวนะภัยแรงปีนี้มันมาเร็วด้วยไง